เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายกัญชาที่พัทยาค่ะเพราะว่ามีชาวต่างชาติสองคนนะ
เป็นชาวเกาหลี กับเป็นชาวอังกฤษคือมาถึงปั๊บเนี่ยครับ
มาทำร้ายหุ้นส่วนในร้านที่เป็นชาวเกาหลี แล้วไม่ใช่แค่นั้นค่ะ
เอาเงินสดเข้าไปยกเซฟไปมูลค่าความเสียหายเนี่ยประมาณเกือบสองแสนนะ
แล้วเดี๋ยวดูจังหวะภาพที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้เป็นจังหวะที่ชาวเกาหลีทำร้ายหุ้นส่วนชาวเกาหลีค่ะ
นี่เกาหลีด้วยกันเหรอ ใช่ แล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเอาเตะ
เตะเมื่อกี้นี่ทั้งต่อย
ทั้งหมัดแล้วก็ฟันศอกเหมือนกับโกรธแค้นอะเนี่ยค่ะ
คนที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้เนี่ยนะคะคือนายนามินคิมค่ะ
สัญชาติเกาหลีโดนขู่อะเพราะว่าผู้ชายลูกศรสีแดงเนี่ยก็เป็นชาวเกาหลีเหมือนกันนะ
หนึ่งในสองคนร้ายที่เข้ามาก่อเหตุเขาก็ขู่จะเอากระเป๋าตังค์
ข้างในกระเป๋าตังค์นั้นมีเงินสดอยู่ ห้าพัน และเอาตู้เซฟตู้นิรภัย
ในนั้นมีเงินสดอยู่แสนเจ็ดค่ะก็เอาเอาของมีค่าไป
แล้วก็พากันหลบหนีที่บอกว่าพากันหลบหนีเพราะว่าเขามาก่อเหตุเนี่ยมากันสองคนนะ
ชาวอังกฤษคนนึงชาวเกาหลีคนนึงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมา
อยู่ที่ถนนพัทยาสายสามที่บางละมุงชลบุรีค่ะ แล้วก็ได้คุยกับทางด้านเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านคือนายปริญญาปานสิงนะคะเขาก็แจ้งความกับตำรวจที่สภ.เมืองพัทยา
ให้ไปจับสองคนที่มาก่อเหตุชาวอังกฤษกับชาวเกาหลีนั่นแหละ
ซึ่งก็มีการร่วมมือกับตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมคนร้ายข้ามชาตินะคะ
สุดท้ายคุณผู้ชมไปตามรวบตัวได้ทั้งสองคนเลย จับได้เมื่อวานนี้ค่ะ
สองคนเนี่ยคือนายมาคัสพาเวลคนหนึ่งอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นชาวอังกฤษสัญชาติอังกฤษค่ะ
กับเพื่อนร่วมแก๊งชาวเกาหลีเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิดอะ
ว่าแบบฟันศอกใส่เขาเตะเขาต่อยเขาเนี่ยเป็นชาวเกาหลีอายุห้าสิบสองปี
ไม่ใช่แค่สองคนนี้นะที่ตำรวจคุมตัวได้ยังคุมตัวได้อีกคนนึง
หรืออาจจะรู้เห็นเกี่ยวกับกลุ่มคนร้ายนี้เบื้องต้นเนี่ยณตอนนี้ต้องมองแยกกันก่อนนะคะ
สองคนที่เข้าไปก่อเหตุชาวอังกฤษชาวเกาหลีอันนี้ตำรวจคุมตัวไว้
ส่วนชาวไอริชที่บอกว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นบุคคลต้องสงสัย อันนี้เนี่ย
เดี๋ยวตำรวจจะต้องสอบสวนต่อ ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วพบว่ามีความเกี่ยวข้องกัน
ก็จะต้องดำเนินคดีต่อไปด้วยนะคะ ครับ